ดูดราม่าระลอกใหม่ของคุณพิมพ์ริพาย ครับ
คราวนี้เนี่ยนะครับแม่ค้าออนไลน์ฝีปากกล้าต้องออกมาชี้แจงลูกค้า
คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของเธอเอง
คือมีคนมาโพสต์บอกว่าโอ้โหสั่งของไปสิบเอ็ด สิบสองวันแล้ว

ซึ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์

สั่งของเป็นน้ำหอมจากร้านพิมพ์ริพายไปหนึ่งขวด
แต่เวลาผ่านมานานเข้าวันที่สิบสองแล้วยังไม่ได้รับของเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าตัวอึ้งนิดหน่อย
เพราะว่าไม่เคยสั่งซื้อของแล้วต้องรอนานขนาดนี้
ซึ่งการซื้อของจากพิมพ์ริพายครั้งนี้เป็นการซื้อครั้งแรกครับ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะครับ

ส่วนใหญ่บอกว่าโดนเหมือนกันนะฮะ
รอมาสิบเอ็ดวันของยังไม่มาส่งเลย

บางคนบอกว่าของมาส่งแน่แต่ต้องรอหน่อย
เพราะออเดอร์คุณพิมพ์เยอะสั่งของคุณพิมต้องใจเย็น
นั่นล่าสุดครับคุณพิมริพายออกมาไลฟ์ผ่านเพจของเขานี่แหละ
ของเธอนี่แหละนะครับชี้แจงดราม่านี้โดยคุณพิมเขาบอกว่า
เนื่องจากโควิดสิบเก้าที่ตั้งโรงงานของเธอมันอยู่ในจังหวัดสีแดง
พี่ต้นพี่ปุ้ยนะแล้วจังหวัดก็สั่งส่งหนังสือ
มาขอความร่วมมือบอกห้ามรวมตัวกันเกินยี่สิบคนนะจ๊ะในช่วงนี้
แล้วก็ไม่รวมตัวกันหลังสี่ทุ่มนะจ๊ะ
ทำให้กะการทำงานของทีมแพ็คของของเขาเนี่ยของเธอเนี่ย
เหลือแค่กะเดียวจากเดิมที่เคยทำงานกันสามกะของมันเลยส่งช้าครับ
เอาตังค์คืนมาเลย มึงเอาตังค์คืนมาเลย
ด้วยมาตรการของพื้นที่สีแดงของเราเราได้รับเราได้รับ

ใช่ปะ ใช่ปะแล้วเราแล้วมันเป็นพรบคุ้มครองโรคใช่ปะ เหลือยี่สิบคน
ออกก่อนสี่ทุ่มไม่ให้รวมตัว ลดกะลดเด็ก ผู้ใดฝ่าฝืนปฏิบัติมีตาม
มีความผิดตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศ สองห้า
ห้าแปด ต้องระวังโทษไม่คุกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
กูถามมาเอา กูติดคุกไปใครส่งของละทีนี้
คือเรารู้แล้วแหละว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดี
ห้ามต่างมันออกมาจริงน่าจะมีแบบ
ลักษณะคือประกาศให้คนลูกค้ารู้ก่อนเลยว่า
ว่าจะช้ากว่าปกตินะพี่ อย่าให้ฟาดนะ ใช่ คือถ้าสั่งของช่วงนี้
อาจจะช้าหน่อยนะคะ ลูกค้ารอได้ไหม อะไรแบบ นี้ ค่ะ เออถ้ารอ ไม่ได้บางคนอาจไม่สั่ง
ช่วงนี้เนี่ยตลาดออนไลน์ผมก็สั่งเพราะผมก็
ไม่ค่อยอยากไปเดินอะไรที่ไหนเท่าไหร่นะฮะ ครับ
แต่ก็ของก็มันก็อย่างนี้นะบางที่ก็พื้นที่อย่างที่เขาบอก

ถ้าเข้าใจไม่ได้ก็ลองปรึกษาเขาดู
จะขอเงินคืนจะอะไรกับผมว่าคุณพิมพ์ริพายเขาทำให้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ อันนี้เรียกว่าผลพวงของสถานการณ์โควิดก็แล้วกันนะฮะ อ่า